พูดถึงเรื่องของผักแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสตูนนะคะ
กลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดสตูนเขารวมตัวกัน
ปลูกผักปลอดสารพิษบนกระเบื้องขายสร้างรายได้เป็นยังไงตามไปดูกันหน่อยดีกว่า
ปลูกผักปลอดสารพิษบนกระเบื้องมันเป็นยังไง
จริงไอ้ปลูกผักปลอดสารมันก็ปลูกหลายที่นะน้องใบตอง
แต่ที่ปลูกบนกระเบื้องแบบนี้ไม่เคยเห็น

มาดูกันหน่อยดีกว่าที่นี่เลยบ้านไซทองหมู่สิบตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะ
เขารวมตัวกันเกษตรกรรวมกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุค่ะ
ปลูกผักสวนครัวพืชไร่ผักปลอดสารพิษภายใต้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ผลิตพืชผักบนกระเบื้องปลอดสารพิษเอาไว้กิน
แล้วก็ไปขายด้วยสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชไร่พอใจพอเพียง
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเริ่มจากการปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ทานเองก่อน
จนเริ่มมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็หันมาปลูกผักบนกระเบื้องแบบนี้
ที่ไม่พึ่งพาสารเคมีเขาจะใช้ปุ๋ยหมัก
แล้วก็นอกจากจะลดการใช้สารเคมีแล้วเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะจ๊ะ
จะบอกเลยว่ากระแสตอบรับไปในทิศทางที่ดีมากจากผู้บริโภค
ผักบนกระเบื้องปลูกไว้ทั้งหมดสิบแคร่
คือข้างล่างเป็นแคร่แล้วกระเบื้องวางปลูกทั้งหมดสิบแคร่
มีทั้งผักบุ้งผักกัดขาวผักคณะวางตุ้งขึ้นช่าย
ซึ่งผักแต่ละแปลงเนี่ยโหมีรายได้ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทนะคะ
เยอะนะก็เลยทำให้ผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยนะมีรายได้เสริมด้วยใช่ไหม
สำหรับคนที่ไม่มีรายได้ก็กลับมามีรายได้
แล้วนอกจากนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กนักเรียน
และผู้สูงอายุก็ทำให้เขามีความสุขและมีรายได้
คือคุณนึกออกไหมผู้สูงอายุอยู่บ้านไม่มีรายได้
พอเขาได้ออกมาทำกิจกรรมมาปลูกผักมันก็ทำให้เขามีความสุขขึ้น
คำถามคือทำไมต้องเป็นกระเบื้องเอาผมว่ามันคงจะเป็นแบบร่อง
ใช่มันเป็นลอนแล้วมันก็จะมีหลุมให้เราเอาปุ๋ยใส่
ถูกไหม แล้วจะ เหมือน เป็นแนวยาวๆอะแล้ว เขาอาจจะ มีการ
เจาะรูนิดหน่อยเล็กอะนะเพื่อให้น้ำมันไหลมันหยดได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาเรื่องวิธีการปลูกบนกระเบื้องอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเราไม่ค่อยได้เคยเห็นเท่าไหร่แต่มันจะเป็นแนวไง
มันจะได้เป็นร่องเดียวกันปลูกแบบแนวยาว
ได้ไอเดียแล้วเดี๋ยววันนี้กลับบ้านไป ปลูกบนหลังคา
หลังคา ขึ้นไปรดแล้วคุณจะไปรดน้ำยังไงอะ
ฝากด้วยดิรถน้ำที่หลังคาบ้านดิฉัน ไอเดียคุณเนี่ย
ไอดงไอเดียก็ไปลองปรับใช้แล้วลองดูซิว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ